คุณชักช้ามากใจดิฉันร้อนวันนี้
งั้นถ้าใจร้อนผมรีบพาไปเลยที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

นครศรีพาไปที่นี่
พาไปเจอกับเรือตะเคียนโบราณกว่าร้อยปี
ที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่างวดนี้มาให้โชค

ไปดูกันหน่อยนะครับเหล่าบรรดาชาวบ้านเขาก็มากันเยอะแล้วครับ
นำดอกไม้ทูบเทียนพร้อมกับเครื่องสการะจำนวนมาก
มากราบไหว้เรือตะเคียนโบราณหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่า
เรือพระแม่ย่านางตะเคียนทองสุวรรณวิสุทธิ์ลักษณ์
ซึ่งมีอายุกว่าร้อยปี
ตั้งอยู่ภายในสาราวัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะโอ้โหโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภ
ไม่ต้องพูดถึงชาวบ้านเขาบอกว่าให้มาแล้วหลายงวด
นั่นคือคำบอกของชาวบ้านนะอ่า
ทีนี้ล่ะในช่วงที่กำลังลุ้นกันอยู่คือตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วไง
ชาวบ้านเขาก็ไปกันเขาก็หวังแล้วครับว่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาเรื่องของโชคลาภนะครับ
ไปถามคุณป้าท่านหนึ่งคุณป้าชื่อว่าป้าแปลก

ชื่อป้าชื่อป้าก็นะป้าแปลก
เธอเล่าให้ฟังว่าตนเองฝันเห็นแม่ย่านางตะเคียนทองสวมชุดสบายสีเขียวสวยงามมานั่งอยู่บนเรือตะเคียน
และในฝันนะตนเองยังได้กราบไหว้แม่ย่านางที่อยู่ข้างเรือตะเคียนอีกด้วย
ซึ่งในขณะที่ตนเองกราบไหว้อยู่ก็ได้เห็นแสงประหลาดที่บริเวณหัวเรือพร้อมกับมีตัวเลขปรากฏออกมาจากในฝัน

พร้อมกับใช้แป้งลูบไลค์เบาที่บริเวณเรือตะเคียนโบราณเพื่อหาของเด็ด
ไปเสี่ยงโชค

แล้วในระหว่างที่ลูบไปลูบมาเฮ้ย บางสิ่งที่มัน เก็บซ่อนอยู่ก็ได้โผล่ขึ้นมา
เหมือนกับในฝันเลยอะ เขาว่าอย่างนั้น บางสิ่งที่ถูกเก็บซ่อน ความจริงเอาไว้ต่อไปไม่ไหว
แล้วคุณป้าก็บอกว้ายป้าก็ตกใจตื่น อีกหนึ่งรอบ
คือเขาบอกว่าไอ้สิ่งที่เห็นเนี่ยที่เรือตอนที่รูปไลค์ไปมันเหมือนกับสิ่งที่ฝันอยู่
พูดตรงคือเลขเดียวกัน เหมือนในฝันเด๊ะ
เอาล่ะเป็นความเชื่อนะบอกกันไว้ก่อน
แล้วก็นอกจากเรือตะเคียนทองโบราณแล้วภายในวัดยังเห็นไหม
นี่ที่เขาสวมเอาไว้เนี่ยแหวนหัวนโมซึ่งเป็นแหวนที่ว่ากันว่า
ใครที่บูชาแหวนหัวนโมนี่เอาไว้ถ้าเจ็บป่วยอะไรอยู่แล้วก็หายทันที
ดิฉันเคยได้ยินนะ เออบางคนน่าจะเคยได้ยิน
แต่บางคนไม่เคยได้ยินเราเล่าให้ฟังกันแบบนี้แล้วกันนะครับ
บอกแล้วกันมันเป็นเรื่องของความเชื่อ ยังไงซะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ใช่
ถูกต้องเออเพราะว่าเรื่องของความเชื่อเนี่ยอันนี้เราไปห้ามกันไม่ได้
อันนี้ต้องพูดย้ำกันหลายรอบว่าเรามาเล่าสู่กันฟังคือมันเป็นเรื่องของวิถีของคนในชุมชนค่ะ
ความเชื่อของคนในชุมชนคุณผู้ชมค่ะมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลจริง
ใช่ อืม ห้ามกันไม่ได้ว่ากันไม่ ได้นะเอาล่ะจริงๆแล้วเรื่องของแหวนนโมดิฉันได้ยินนะ
ที่นครศรีเนี่ยทำไมมีหลายวัดเหมือนกันที่เขาบอกว่าถ้าเกิดไปแล้วเนี่ย
ก็ให้ไปบูชาแหวนนโมกลับมาอันนี้ก็เป็นความเชื่อเหมือนกัน
แล้วแต่แต่ละบุคคลนะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย